งงไหมสุราธานีฆ่าหันศพ

ตกลงนะเป็นวิสัญญีแพทย์นะ
หั่นกว่าจะเจอ

สลันยูชำนาญราช

จังหวัดสุราธานีเปิดเผยเรื่องนี้
บอกว่าตำรวจชุดคลี่คลายคดี
เขาเป็นเชฟพัฒนาคารชื่อดังนะ

วิสัญญีแพทย์ชาวโคลอมเบีย

ยอมรับสารภาพในบางประเด็นนะครับ
แต่ในบางประเด็นนี้ผมว่าก็เพียงพอแหละ

และอวัยวะอื่นลงกระเป๋าเดินทาง

ในเขตเทศบาลเกาะพงันหนึ่งละ
แล้วก็เอากระเป๋าเดินทาง

หมู่แปดตะบนเกาะพงันสามสิงหาคม

ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมที่ตำรวจเขาได้มา

ยังไม่ให้การในส่วนนี้ว่าฆ่าเขาทำไม

ตำรวจเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความหึงความห่วง

และทั้งคู่เนี่ยนัดมาเจอกันที่เกาะพงัน
นะแต่หลังจากนั้นเนี่ย
มาถึงประเทศไทยปั๊บก็เดินทาง
ไปที่เกาะพงันแต่ญาติติดต่อไม่ได้

ซึ่งญาติก็ประสานตำรวจท่องเที่ยวให้เข้าตรวจสอบที่โรงแรม
ปางวิมารซึ่งผู้ตายจองไว้

โรงแรมดังกล่าวเพียงคนเดียว

เดินทางมาถึงกระทั่งวันที่สามสิงหาคม

ส่วนคดีฆ่าผู้อื่นอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
รอผลตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

นี่คือมันขั้นตอนแม้ว่าเขาจะสารภาพ
นี่คือขั้นตอนของกฎหมายครับคุณผู้ชมครับ